ร้องได้ให้ล้าน
จบไปแล้วหนึ่งเรื่องมาถึงเรื่องราวของทั้งสี่ท่าน

ตอนนี้กลับไปแล้ว
บางคนก็สมหวังบางคนก็ผิดหวัง
ที่เหลืออยู่สี่คนตรงนี้
ใครกันล่ะคะที่จะได้ขึ้นมาเป็นรายต่อไป
ตอนนี้เหลือคุณแป๊ะนะฮะคุณฟาคุณสิงเสน่ห์และคุณหนูตรี
ใครจะได้ขึ้นมาก่อนกดปุ่มให้ได้เป็นคนแรกและตอบให้ถูกขึ้นมาเลย
พร้อมนะครับทั้งสี่ท่านถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์มาเลยครับ
กดแล้ว มาทีหลังแต่เบาหวานขึ้นก่อน
คุณสิงเสน่ห์นะครับเป็นคนเดียวเลยที่กดขึ้นมาเพลงนี้
ถ้าตอบถูกขึ้นมาเลยนะครับคุณสิงเส

นางลอยนางลืม

ถูก

และลุงสิงเสน่ห์ตอบถูกค่ะ
ขอเชิญลุงสิงเสน่ห์เสียงทองขนองเงือก

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ผมชื่อสิงห์เสน่ห์นามสกุลพิมพ์สอน
อาชีพรับจ้างทาสีบ้านอยู่โคราช
อำเภอปากช่องจ้า
ตอนนี้ก็กุ้มใจแท้ๆอยากจะหาเงินใช้หนี้เขา
เป็นหนี้เขาอยู่สองหมื่นกว่า
ก็หยิบยืมเขามา
พาเมียไปหาหมอเรื่องไปซื้อยาเรื่องอะไรเรื่องสารพัด
เมียเป็นคนขี่โรคดูตะกร้ายานี่
โอ้จักยาอะไรเป็นยาอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
ก็เป็นห่วงเมียดาเป็นห่วงตัวเองดา
แล้วก็อยากจะหาเงินใช้หนี้เขาดาเนี่ย
ทุกวันนี้ก็เลี้ยงหลานแล้วก็เลี้ยงเมียดูแลเมีย

ก็อยากจะได้เงินสองหมื่นเพื่อไปใช้หนี้เขา
บางคนดอกเขาก็ไม่เอาแต่ก็เกรงใจบางทีก็
ดอกไม่เอาก็ซื้อกาแฟเขากินเบื้องอะไรเบื้องเงิน
มาทำไมครั้งที่แล้วเราก็ได้ไปแล้วหมื่นนึงอะเราไม่เห็นช้ำไม่เห็นชอกอะไรเลย เราผิดแคมเปญหรือเปล่า ได้ ได้ก็เหมือนไม่

นึกว่าเพื่อนฝูงโทรถามข่าว

โอ้ไงแล้วเจ้าหนี้ทวงแล้ว
อ๋อเดี๋ยวดักก่อนเข้าโคราช พอจะได้หนีคืนไหมวะเนี่ย

เงินที่ได้จากร้องได้ให้ล้านหมื่นนึง

เออประธานโทษอันนี้เจ้าหนี้หรือคณะผ้าป่า
แล้วในหมื่นนึงที่ลุงได้ไปเนี่ยพอเขาจ่ายแจกแจกไปแล้วเนี่ยลุงเหลือกี่บาท
เหลือไม่กี่พันดอกพอดีถ้าจะให้เขาหมดเลยมันก็จะไม่มีเลี้ยงหลาน

ไหนจะค่าอาหารแมวด่า
หมาดาอีกแล้ว กันไก่ดา

ดาเอโดฟินเลี้ยงคนเยอะมาก

เราก็เลยต้องมาอยู่ในแก๊งรวมพลคนช้ำนี่อีก
ยังไม่ทันเหยียบประตูบ้าน เป็นความกรุณาทางรายการ

ว่าหลังจากที่เจ้าหนี้มาดักรอปานคณะผ้าป่าเนี่ยนะคะ
ยังเหลือที่เป็นหนี้ใครก็อีกเบ็ดเสร็จเนี่ยเอาแบบ
เป็นเน็ตตัวเลขเลยเหลือหนี้อีกกี่บาท
ที่จะต้องใช้จ่าย โอ้ เกือบหมื่นห้าจ้ะ

จ้า ทำไมไม่เดินมา
ขาไม่ดี

ก็เอาเอางี้เบ็ดเสร็จใช้หนี้หมดเนี่ยสองหมื่นพอไหม
ก็ประมาณนั้นครับก็เหลือได้ใช้นิดหน่อย
อย่างน้อยคุณสิงเสน่ห์ต้องมีเพลงที่สี่ถึงจะได้สักสี่หมื่นใช้
นี่สองหมื่นที่เหลืออีกสองหมื่นไปไก่ดาแมวดาลุงเนี่ย
ไม่ไม่ผัดกินดาซะให้หมดเรื่องหมดราวไป ห่างสักสองคืนเลยไม่ได้เลยจ้ะ

ก่อนที่จะเริ่มเล่นขออนุญาต

เดี๋ยวคุณผู้ชมลืมไปว่าแกไปยังไง

แกทำอะไรไปบ้างในครั้งนั้นไปดูกันนะคะ
อ่านี่
หน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้า

คุณสิงเสน่ห์ร้อง

ครับ
คุณป่าหนูขอ นี่ถ้าได้ไปวันนั้นนี่หมดหนี้หมดสินเลยนะ
แต่คุณป่าดูสภาพสิคะกว่าจะไปถึงเพลงที่สี่

ทั้งยาดมยาอมยามองนี่เพียบพร้อม

วันนี้ดูแข็งแรงขึ้นกว่าคราวที่แล้ว

คาถามหานิยมของคุณยอดรักสลักใจ

ม จะเสกคาถามหารรูดล
วันนี้คุณลุงสิงเสน่ห์จะต้องร้องเพลงนี้อีกครั้งเป็นเพลงแรก

มันมีโอมจะเป่าคาถาลุงไปเสกก่อนเลย
ไม่อยากเป่าไงฟันไม่ค่อยมีเดี๋ยวกลัวน้ำลายกระเด็น
เพลงนี้ร้องผิดกันตรงนี้เยอะ เยอะ

วันนี้ท่องมาดีหรือยังเราจะแก้ช้ำได้สำเร็จไหม

คิดว่าเพลงนี้เราจะมีจุดอื่นที่จะผิดอีกไหมลุงสิงเสน่ห์
ก็ถ้าตามที่ซ่อมมาก็น่าก็น่าจะจะลองได้จ้ะ

พร้อมแบบเอาให้กำลังใจตัวเองหน่อยพร้อมแบบนี้คึกคัก

ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ

ตอนนี้นะครับคุณลุงสิงเสน่ห์นะครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ

เพื่อจะคว้าเงินล้านจากรายการร้องได้ให้ล้านของเรา
มาที่ตัวช่วยกันเลยนะฮะ
มาตัดสินใจกันก่อนว่าจะยังไงจะใช้หรือไม่ใช้
คุณสิงเสน่ห์ครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
สีสีบอก ขอจะแผ่นก่อนป่ะ ตัดสินใจเองเลยครับอยากใช้ใช้เลยครับ ตกลงว่า ใช้นะครับ ใช้ครับ ใช้ครับ ใช่ มีการบอกโตขอสักแผ่น

ดี ไอ Blue Power นะครับแผ่นที่๑

ที่หกแผ่นไหนครับ แผ่นที่สามครับ แผ่นที่ สามครับ คุณลุงบอกว่าแผ่นที่สาม ค่ะ เงินขวัญถุงบอกแผ่นที่สาม

พูดถึงเมียเหรอ อ๋อ จ้า

แต่แฟนเป๊กอยู่กับเป๊กมานานไม่เรียกเป๊กเงินขวัญถุง

ตัวช่วยของคุณสิงเสน่ห์ก็คือ
ตัวช่วยก็คือ
เปลี่ยนเพลงครับ

ยากเพราะว่าใช้พลังหลายครับ

งั้นก็หมายความว่าตัวช่วยนี้จะใช้ไหม

มูลค่า ห้าพัน บาท

เพลงมาครับ

ลุงสิงเสน่ห์มีสมาธินะลุงนะ
โอมจะเป่าคาถามหารรวย
โดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก
ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน
โอมจะเสกคาถาลงหน้าหน้าทอง

ชื่อกองทั่วทั่วทุกมุมบ้าน
อย่าให้ต้องอกหัก
ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้าน
ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย
ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี
พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่
ผลบุญเกื้อห
ถ้าปองรักใคร
แล้วขออย่าให้เบื่อเรา
โอม มัวเป่าคาถามหาราย
แฟนผมมีรักใหม่
สิ้นสดใส แสนเศร้า
มัวหลงเชื่ออาจารย์
คิดว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเจ้า
เลยเลิกเป่าคาถา

ลุงละน่าจะร้องถูกหมดไหมคะวันนี้

เอาล่ะเอาละครับมาดูกันนะครับว่าลุงสิงเสน่ห์นะครับ
จะทำสำเร็จผ่านนะครับปลดล็อกนะครับ
จุดนี้ไปได้หรือไม่นะครับเขาเคยพลาดมาแล้วในเพลงนี้
เมื่อคราวที่แล้วนะครับก็กลับบ้านไปนะฮะ
ชอกช้ำทีเดียวมาวันนี้ร้องเพลงเดิมครับ
ตอนนี้มาถึงเวลาแล้วนะครับที่จะรู้ว่าเขาจะทำได้หรือไม่นะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท
คุณสิงเสน่ห์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

ที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท
คุณสิงห์เสน่ห์ร้อง